อย่างที่เชิญชวนคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ

เป็นเพื่อนกับเราแล้วก็ส่งข้อความมาคุยกัน

ขึ้นสะพานและลงอุโมงข้ามแยก
ซึ่งต้องถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง

หรือว่าอย่าไปห้ามเขาเลยเพราะว่าเขาจะได้สะดวก

ท่านหนึ่งบอกว่าควรให้ขึ้น
อีกท่านหนึ่งบอกว่าควรให้ขึ้นเหมือนกัน
แต่ควรให้ขึ้นแค่บางสะพาน
สะพานก็ควรจะต้องห้าม

จะไปยื่นฟ้องต่อสารปกครองนะคะ
เพื่อให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวค่ะ

การเดินหน้าฟ้องกองบัญชาการตำรวจ
นครบาลกรุงเทพมหานครกรมทาง
กรณีมีคำสั่งออกมานะคะเป็นข้อบังคับ
ห้ามรถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานและลงอุโมง
มิชอบตามกฎหมายต่อสารปกครองกลางวันนี้เวลาสิบนาฬิกา
ทางชมรมพร้อมเครือข่ายพันธมิตรชาวรถจักรยานยนต์
จะรวมตัวกันไปยื่นฟ้องต่อสารปกครอง
เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งไต่สวนฉุกเฉิน

อัจฉริยะบอกว่าจากการศึกษารายละเอียด
และข้อบังคับตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร
มาตราเจ็ด มาตราแปด และมาตราสิบ
พบว่าการประกาศใช้ข้อบังคับฉบับดังกล่าว

เนื่องจากไม่มีการตีพิมพ์ข้อมูลนี้ลงในราชกิจจานุเบกษา
ขณะที่การศึกษาเส้นทางและสถิติการเกิดอุบัติเหตุ
บริเวณสะพานและอุโมงตามที่พลตำรวจรีอดุลนรงศักดิ์

ที่รับผิดชอบงานจราจรแล้วก็ออกมาบอกว่า

อัจฉริยะบอกว่าก็ไปศึกษาเรื่องนี้ดูแล้ว
จริงแล้วรถที่เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่
เป็นรถยนต์มากกว่ารถจักรยานยนต์ซะด้วยซ้ำ
ซึ่งทางประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเชื่อว่า
ปกครองกลางจะรับคำร้องและมีคำสั่งไต่สวนฉุกเฉินในวันนี้
เดี๋ยวติดตามกันจะไปยื่นต่อสารปกครอง สิบนาฬิกานะคะ